เอามาดูคดีที่ผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์นะคะ
อยู่ในคุกสองวันเองแหกคุกออกมาเป็นคุกที่สงขลา
คือตอนแรกเนี่ยตำรวจกลัวมากเลยว่าจะหนีไปไกลนะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายเจ้าหน้าที่เก่งมากค่ะ
วันเดียวเท่านั้นควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
ผู้ต้องหารายนี้ชื่อว่านายดนกรนิมะประสิทธิ์
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์
ถูกส่งตัวมาที่เรือนจำจังหวัดสงขลา
แดนแรกรับคือรับเข้ามาวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
อยู่ในเรือนจำสองวันเท่านั้นเองค่ะ
ธันวาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้
หลบหนีออกจากแดนแรกรับ
วิธีการคือปีนขึ้นฝ้าเพดานเจาะหลังคา
หลังจากนั้นออกไป ปีนกำแพงเรือนจำ
พอกระโดดลงไปแล้วก็ขโมยเสื้อกับกางเกง
แขวนไว้บริเวณบ้านพักหลังเรือนจำ

ช่วงเวลาที่หลบหนีเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ช่วงเวลา
ประมาณสิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามของเมื่อวานนี้
เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลบอกว่า
เรือนจำซ่อมระบบไฟฟ้าและตัดไฟบนกำแพงเรือนจำชั่วคราว
ซึ่งปกติจะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนออกมา

เนี่ยจับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ยนะคะคนนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เรือนจำพยายามออกค้นหา
ประสานข้อมูลไปที่ตำรวจผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่
สิงหานครซึ่งเป็นบ้านเกิดผู้ต้องหา
ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มเพราะคาดว่าน่าจะหลบหนีกลับบ้านหรือเปล่า
รวมทั้งประสานญาติให้ช่วยนำตัวกลับมา

และก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่พบเห็น
ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ
จนนำมาสู่การจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด

แล้วก็ควบคุมตัวไปที่กองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาค่ะ
โดยช่วงที่เขาหลบหนีอยู่ในรีสอร์ทเนี่ยนะคะ
ช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่ม

ประกอบกับมีความเครียด

ก็เลยมีช่วงหนึ่งพยายามผูกคอตายด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันควบคุมตัวนะคะ
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำเบื้องต้น

เปิดเผยนะคะข้อมูลการสอบปากคำเบื้องต้น

การหลบหนีไม่มีการวางแผนล่วงหน้า
แต่เมื่อถูกจับกลุ่มมีความเครียดอย่างมาก

พลตำรวจตรีทิวธวัฒน์นครศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา

ยังกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
สอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
หลังจากนั้นเสร็จสิ้นกระบวนการสอบปากคำแล้ว

เรือนจำจังหวัดสงขลาค่ะ